ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

อาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพของเรา
พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่วัดเจ้าอาม

เพื่อมาไหว้พระเสริมดวงเสริมพลัง
ให้กับชีวิตรับปีใหม่
และเจาะลึกเรื่องราวของพญานาค
ตำนานที่ทุกคนกล่าวขาน

ถึงแก่นกันเลยทีเดียว

กลบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้

กี่เครื่องเครื่องก็ดับที่มาวันนี้เนี่ย

สร้างเสร็จแล้วเตรียมจะมีการฉลองสมโพธิ
ได้มาเคารพในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบ

ในหนึ่งปีที่ผ่านมาด้วยความปราณีตละเอียดบรรจงงดงามวิจิตร
ถือว่าเป็นพญานาคาราชนรมิตรสวยที่สุดองค์หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ทั้งองค์ประธานนาคปรกที่อยู่ในปางประธานพรเป็นรูปเป็นร่างนั้นคือ
องค์วิรูปโขพญานาคราชเนี่ยในพุทธประวัติเนี่ยมีการกล่าวไว้ในพระไตรปิฎก
เป็นคัมภีร์หลักคัมภีร์หนึ่งในพุทธศาสนาคืออยู่ในชั้นจตุมหาราชิกา
มีมหาราชสี่พระองค์สวรรค์ชั้นที่หนึ่งนะครับ
ทิศเหนือมีท้าเวสุวรรณครองทิศเป็นยักษ์
ทิศตะวันออกมีเท้าทัตรสเจ้าดนตรีและศิลปะ
ทิศตะวันตกคือทาวิรูปะโข วิรูปะโข คือองค์นี้
ท่านเป็นอธิบดีนาคในขันทปริศ

ที่พุทธงให้พุทธสาวกได้เจริญพุทธมนต์
อุทิศให้พญานาคาราชในบุญกุศลนั้น
คือวิรูปะโขฉัพพยาปุตตะตระกูลที่สอง

ตามพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นองค์นี้เป็นองค์ประธานเรือธิบดีนาค

ส่วนนาคปรกนั้นยังเป็นหุ่นที่ทำด้วยเลซิน
รอการเททองตามเลิกงามยามดีที่จะต้องรอไปอีกประมาณหนึ่งปี
เอาละครับเราจะได้บูชาสักการะไปพร้อมกันนะครับเชิญครับ
ท่านที่มาวัดเจ้าอามนะครับเขาจะมีชุดบูชาสักการะที่มีดอกมะลิวันนะครับ
นะครับมีกลวยดอกมะลิมี น้ำน้ำมันจันทร์นะครับเอาไว้เทและอธิษฐานอย่างองค์นาคจำลอง นะครับ
แล้วก็จุดธูปเทียนนะครับนี่ดอกมะลิผมให้เตรียมพิเศษเพราะว่านาคท่านชอบดอกมะลิครับ ครับได้จุดธูปเทียนบูชาด้วยกันนะครับ สักเคกาเมจะรูเปคริสิขะระตะเตจันตริเควิมา นี ข้าแต่องค์วิรูปโขนคราชและพระยานคราชผู้รักษาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ณวัดเจ้านามแห่งนี้ ข้าพเจ้าได้รักเลขานิเทศตลอดจนแฟนรายการหมู่ไนท์ขอน้อมบูชาสัก
หากท่านมีรูปมีนามท่านเป็นผู้มีสมบัติท่านเป็นผู้ครองสมบัติเรียกว่าสมบัติพญานาคราช ขอสมบัติพญานาคราชจงบังเกิดขึ้นแก่ ไทยรัฐทีวี แฟนรายการเจ้า
ตัวของข้าพเจ้า ให้บังเกิดทรัพย์บังเกิดสุขบังเกิดโชคบังเกิด
ลาภอย่างอัศจรรย์ปฏิหารจงสมปรารถนานาการบัดนี้เธอ
ที่วัดเขาก็จะจัดเตรียมรูปเคารพพญานาคานาคี

น้ำมันจันทร์เนี่ยก็จะมาที่ใส่ไว้ในถาดเนี่ย
ที่เราบูชาจากทางวัดเนี่ยกับดอกมะลิวันเนี่ย
เอาน้ำมันจันทร์มาอธิษฐานอาทีนี้ปรารถนาอะไรอะ
จงกวังเกิดทรัพย์เกิดสุขเกิดโชคเกิดราบ
เกิดเงินตราจงเป็นผู้มีร่างกายที่หอม
เป็นเสน่หมเมตตามหานิยมเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดา
เป็นมหามงคลที่เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
และแฟนรายการทุกๆคนนั้นเถิน

ขอมงคลจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้าจงมีโชคมีลาภมีความสุข

ใครมีบูชาพญานาคให้บูชาด้วยดอกมะลิวัน
ดอกมะลิก็คือดอกมะลิที่ฟันความหอมเนี่ยเป็น
เป็นกลิ่นของพญานาคท่านชอบมากที่สุด
นะครับ น้ำมันจันทร์ก็ทาที่องค์ท่านท่านมีรูปเคารพบูชาก็บูชาด้วยน้ำมันจันทร์
ขอท่านจงนำมาซึ่งทรัพย์ซึ่งสุขทุกประการ
เป็นมหามงคลเกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
หลังจากกราบสักการะบูชาองค์พญานาคแล้ว
มูขั้นเทพของเราก็ขอพาไป
กวนสีผึ้งด้วยตัวเองครับ
กะทิเนี่ยต้องไปเอามะพร้าวส่วนมากก็จะเป็นมะพร้าว
จากบางแก้วหรือมะพร้าวจากที่ต่างๆที่
เอามาขูดแล้วก็คั้นเอาน้ำกะทิมาเท่านั้น แล้วก็มาตั้งกระทะนะครับตั้งกระทะแล้วก็
เขาเรียกว่าเคี่ยวให้น้ำมันกะทิเนี่ยนะครับตอนแรกมาเป็นน้ำมันกะทิเป็นกะทิขาวๆเลย
เคี่ยวอยู่ประมาณบางทีก็สามชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงจนเป็นน้ำมันแล้วเอาน้ำมันเนี่ย
มาหุงกวนกับสีพึ่งสีพึ่งที่ว่าก็คือรังพึ่งเอาไปต้มแล้วก็ไขของรังพึ่งลอยขึ้นมา
ซึ่งผมต้องไปเอามาจากซำเหนือ ทุ่งไหหินประเทศลาวสปปลาว แล้วตั้งหาวันเลิกงามยามดี
หุงกวนสีพึ่งเอาสีพึ่งใส่เอาว่านเอายาว่านต่างๆใส่เข้าไปตำโขกใส่เข้าไปนะครับ
แล้วก็หุงสีพึ่งสีพึ่งที่ผมใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสีพึ่งนี้จะเป็นสีพึ่งมงคล ปีนี้เนี่ยจะสร้างสีพึ่งเพื่อเป็นที่ระลึกของกฐิน
จะมีการเอาน้ำมันเนี้ยไปหุงกวน เป็นสีผึ้งที่วิหารมหาอุดวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็แจกเป็นที่ระลึกกฐินท่าน
หากท่านศักดิ์สิทธิ์จริง มีตัวตนอยู่จริง รับรู้ในการอธิษฐานจริง ขอให้อากาศจงเย็น ช่ำ
คือมันมีโยนลมแล้วมันก็มีความเย็นฉ่ำ
ไม่ใช่ลมร้อนแต่เนี่ยผมอยู่ท่ามกลางเนี่ยกระทะร้อนแต่ผมเย็น
และเย็นฉ่ำเนี่ยคือฤทธิ์ของพญานาค
ถ้าที่ใดศักดิ์สิทธิ์ต้องมีการมูให้ได้ว่า จงเย็นฉ่ำ
ที่ผมนำแฟนรายการทุกคนไปตะลุยย้อนรอยพญานาคาราช
ก็มีคำถามว่าตกลงแล้วพญานาคาราชเป็นใคร
ตอบได้เลยครับว่าพญานาคาราชท่านเป็นได้ทั้งเดรฉานจนถึงเทพ
เพราะอะไรตามที่สุดของพญานาคาราชคืองูดิน
งูต่างตระกูลงูน่ะถือว่าเป็นบุตรลูกหลานของนาคทั้งนั้น

อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นเทวดา

ในพุทธประวัติก็มีพระพุทธองค์เคยเกิดเป็นองค์ ภูริทัศน์พญานาคาราช
อยู่ในบาดานและแปลงกายมาเป็นมนุษย์ได้
หรือ องค์เทพในชั้นจตุมหาราชิกาตามพระคัมภีร์ ของไตรภูมิพระร่วง
องค์พญานาคาราชก็คือ หนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่
หรือผู้เป็นใหญ่ใน ทิศของนาคก็คือทิศตะวันตกว่าวิรูปักโขนคราช
นาคเป็นไปได้ทั้งเดรฉานก็มี

แต่ก็เป็นทิศภาวะที่ทุกคนไม่สามารถจะรู้ได้ว่าท่านจะมาเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่เกินวิสัยของมนุษย์
นั้นที่มาของการสร้างรูปเคารพบนบ่อพญานาคาราชเห็นไหมครับ
มีพญานาคาราชทั้งเก้าเสียนนะครับทั้งเจ็ดเสียน หนึ่งเสียนมีหมดเลย นะครับ
ก็มีคำถามอีกว่าพญานาคราชทำไมมีแบบเสียนเดียวสองเสียนสามเสียน จะกี่เสียนก็ตามที
นาคมีฤทธิ์วิถีในทิพภาวะที่ยิ่งมีฤทธิ์มากเนรมิตเสียนให้ได้มาก
แต่ไม่ใช่เป็นองค์หลักประจำ เพราะสุดท้ายแล้วก็มีความเป็นไปปกติ
ก็คือชาติของงูเหลือแค่เสียนเดียวแต่เห็นไหมครับว่ารูปเคารพของพญานาคราชที่บ่อน้ำวัดเจ้าอามเนี่ย
จะเป็นนาคเก้าเสียนด้านหน้าที่พ่นน้ำเนี่ยนะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เสกทุกวาระพิธีวัดเจ้าอามเนี่ย
เป็นนาคที่มีเสียนวิจิตรคล้ายที่ไหนรู้ไหม บันไดนาคของวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
เพราะผมมีศรัทธาไปไหว้มาเป็นสิบสิบปีแล้วที่นั่นเลยคุณรู้ไหมว่าใครเกิดเป็นนาคมากที่สุด
ใครที่ชาตินี้ แล้วชาติหน้าไปเกิดเป็นนาคมากที่สุดคนอาชีพไหนหรือคนในภาวะใด
พระครับ พระกับเณรครับ พระหรือเณรที่มีศีลบกพร่อง ผิดศีล ในขั้นต้น นะครับ
สิทธิในขั้นต้นก็คือเขาต้องปรงอาบัติและพระหรือเณรเหล่านี้ไม่ได้ปรงอาบัติ
เมื่อตายไปจะเกิดไปเป็นนาคเพราะฉะนั้นนาคจึงเป็นผู้ที่ยึดถือเรื่องศีลไง
เพราะฉะนั้นพญานาคราชที่เป็นพญานาคราชชั้นสูงมีฤทธิ์มีบารมีจึงชอบปฏิบัติธรรมเพราะเคยผิดพลาด เพราะศีลบกพร่อง
สองก็คือบุคคลผู้ที่มีความผูกพันกับท้องน้ำหรือตายเพราะท้องน้ำ จมน้ำตาย ตายที่ท้องน้ำ
จิตจะวนเวียนไปอยู่เกิดเป็นนาค
สาม บุคคลผู้ที่มีความอยากจะได้สมบัติพญานาคราชรู้ว่าพญานาคราชมีสมบัติ
คือพญานาคาราชเนี่ยขาดอย่างเดียว ขาดศีลบริสุทธิ์ที่จะมีสมาธิไปสู่การได้มรรคได้ผล
ดังนั้น คนที่มีความโลภอยากจะได้สมบัติพญานาคราช จะชาติหน้าจะบังเกิดเป็นนาค
เกิดเป็นนาคเลยนะเมื่อตายจิตจะดิ่งไปเลย
เคยมีเรื่องเล่าในเรื่องของพระพิสุสงฆ์ทำผิดศีลเล็กน้อยนะ
ไม่ได้ผิดศีลอย่างอื่นเลยนะมันมีผิดศีลอยู่ข้อหนึ่ง
ห้ามพระภิกษุสงฆ์ภาคของเขียวออกจากต้น
พระสงฆ์ในสมัยพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลรูปหนึ่งเนี่ยพายเรือแล้วไม่พายไปตัดไปตัดสลายขาด
และไม่ได้ปรงอาบัติ เกิดเป็นนาคเลยมีชื่อมีนามด้วยในพระไตรปิฎก
เพราะฉะนั้นเนี่ย พญานาคราชก็ส่วนใหญ่ก็มาจากพระและเนร
นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผิดศีลท่านก็ต้องบังเกิดเพื่อบำเพ็ญเพียรในสภาวะที่ยากยิ่งกว่า
ก็คือมนุษย์เนี่ยเป็นสภาวะที่ง่ายในการปฏิบัติศีลสมาธิภาวนา
แต่นาคเนี่ยยากต้องแปลงกายมาเป็นมนุษย์ต้องบำเพ็ญจนให้ได้ฤทธิ์ที่จะมีการแปลงกายเป็นมนุษย์ได้และบำเพ็ญปฏิบัติ
นี่คือเหตุที่มาของการเกิดนาคหรือเป็นนาคเป็นพญานาคมาจากอย่างนี้ครับ
นี่ผมอ้างอิงจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์หลักในพุทธศาสนาเถรวาทเลยนะครับ
เรื่องของการขอพรจากพญานาคาราชเนี่ย
บางคนจะขออยู่สองสามข้อแต่ผมแนะนำนะครับ
อย่าขอเรื่องความรักเพราะพญานาคาราชไม่ใช่ไม่มีคู่นะ
แต่พญานาคราชมากรัก บุคคลผู้ใดมีญาณสัมพันธ์กับพญานาคราชมักจะเป็นคนถูกรัก
ถูกรักแบบหลงแบบไม่มีเหตุผล แล้วเวลารักใครก็จะรักแบบหลง
เพราะฉะนั้นอย่าขอเรื่องความรักเพราะพญานาคราชท่านมีบารมีในการมากรัก
ธิษฐานกับบุคคลกับ คนที่มาเกี่ยวข้องมากมายจึงมีสภาวะที่มาแสดงผลในนาคภพภูมิ
เพราะนั้นมันจะกล่าวในพระในมันจะมีอยู่กล่าวอยู่ในพระไตรปิฎกหรือในคัมภีร์หลักทางพุทธศาสนาเถรวาทว่า
นาคเนี่ยจะมีนางนาคบำเลอกาม หนึ่ง หนึ่งนาคบุรุษเนี่ยจะมีนางนาคบำเลอกามเนี่ยประมาณพันนางนาค
เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่มีสายบุญพญานาคาราชหรือมีความเป็นคนมีสายบุญพญานาคาราชนะ
จะเป็นคนที่มีเสน่หา เป็นคนรูปกายมีเสน่ห์เป็นคนเสียงมีเสน่ห์เป็นคนมีดวงตามีเสน่ห์
แต่ผมก็ไม่แนะนำเพราะชีวิตจะวุ่นวายมากนะ แล้วก็มีแต่ปัญหา
เพราะที่ใดมีรักที่นั่นมีสุขและมีภัยแล้วก็วุ่นวาย
แต่มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมบัติ
ทีนี้การที่เราอยู่ดีเราบอกขอสมบัติพญานาคาราชเนี่ยมันจะลำบาก
ต้องบอกว่าเราจะไปทำอะไรนะ ถ้าเราขอท่านบ่อยๆชาติหน้าเราอาจจะเกิดเป็นนาค
คือบาดานพิภพเนี่ยทำด้วยทองและเพชรนินจินดาทั้งนั้นเลยนะครับ
คือผมเคยเห็นนะฮะอันนี้เป็นวิจารณญาณความเชื่อส่วนบุคคล
ผมเคยเห็นเคยฝันเคยเห็นท่านเคยกล่าวกับผมในฝันว่าให้รักษาศีลสิ
ผมรู้เท่านี้แต่ในขณะเดียวกันผมได้เจอบทความข้อเขียนของเจ้าคุณรูปหนึ่ง
ท่านค้นคว้าวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอก
วิธีขอสมบัติพญานาคาราชเนี่ยคือต้องปฏิบัติกรรมฐาน
แล้วเมื่อออกจากกรรมฐานหรือลาจากการปฏิบัติให้น้อมบุญอุทิศให้พญานาคราช แล้วขอ
ข้าพเจ้าบวชชีพรามข้าพเจ้าบวชปฏิบัติมาสามวันห้าวันเจ็ดวันเก้าวันสิบห้าวันอะไรก็ตามที
ขอบุญจากการปฏิบัติสมาธิภาวนานี้จงสำเร็จแก่พญานาคราชทุกตระกูลและขอให้เกิดสมบัติ แก่ตัวข้าพเจ้าในสัมมาอาชีพ
สมบัติของพญานาคาราชจงเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าแบบนี้จะเกิดปฏิหาร
อีกตำราหนึ่งครับเขาทำงี้ครับให้ตั้งเสาทองสองต้นริมแม่น้ำโขง หรือริมที่เราเชื่อมีพญานาคเช่นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเจ้าอามเนี่ยเชื่อมีพญานาคให้ตั้งเสาทองสองต้น นะครับ
คล้องด้วยพวงมาลัยดอกมะลิ แล้วบวงสรวงในวันสำคัญเช่นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองบวงสรวงอธิษฐาน แล้วก็เอาคำอธิษฐานทั้งหลายที่ปรารถนาเขียนแล้วคล้องบนเสาทอง จะสำเร็จสมปรารถนาเป็นอีกหนึ่งมูครับที่ค้นพบในตำราว่าทำแบบนี้แล้วดีแต่บุคคลที่จะประสบความสำเร็จในการขอพรจากพญานาคราชต้องเป็นบุคคลที่กตัญญูต่อบิดามารดา
แล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นคนมีศีลห้าครบเพราะจะมีกายหอม พญานาคราชท่านจะชอบให้พร
การบูชาพญานาคราชนะครับหนึ่งมีภาพของท่านไว้บูชาสองมีเหรียญรูปเคารพเอาไว้บูชาสักการะ และที่สำคัญเนี่ย ผมเคยบอกหลายครั้งว่าถ้าเหรียญรูปเคารพถ้าได้โดยมามีคนมอบให้นะหรือไม่ต้องเช่าหาไม่ต้องซื้อนะอันนี้สุดยอดบูชาด้วยดอกมะลิทำไมดอกมะลิดอกมะลิเป็นเครื่องหอม ที่ผมบอกตรงๆ

ประวัติที่มาเรื่องของพญานาคราชการบังเกิดเป็นนาคการบูชาสักการะนาคทำไมมีกี่เศียรอะไรยังไงการอธิษฐานการอุทิศบุญให้ท่านการบูชาสักการะท่านครบถ้วนเพราะฉะนั้นก็ขอให้มงคลความรู้นี้จงเป็นมงคลเปิด สติเปิดดวงจิต เปิดสายบุญพญานาคราชระหว่างคุณและพญานาคราชบนความสงสัยใครรู้ให้ได้เข้าใจตั้งแต่บัดนี้และบูชาสักการะให้ถูกต้องหรือท่านสามารถมาบูชาสักการะได้ทุกวันที่นี่เจ้าหน้าที่ก็จะจัดเตรียม
ชุดดอกมะลิวัลย์ชุดน้ำมันจันทร์ไว้ให้ทาองค์พญานาคราชลดองค์พญานาคราชอธิษฐานนะครับ ก็จะได้ร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเป็นโอกาสดีที่จะได้อุทิศบุญให้พญานาคราชและขอพรจากท่านในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เอาละครับนี่คือเรื่องราวหลากมุม ที่เป็นความรู้ด้วยศรัทธาและได้นำท่านทั้งหลาย
เวียนมาเวียนไป กับการสักการะพญานาคราชและต่อไปอาจจะพาไปถึงหลวงพระบางเวียงจันทร์ถ้ำติ่งศพอูอะไรเงี้ยครับอีกเยอะแยะมากมายที่เป็นพิภพพญานาคราช ยังอยู่กับผมต่อเพราะจากนี้จนถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นปีแห่งพญานาคราชใครบูชาสักการะด้วยศรัทธาและขยันรวยฟันธง
เอาละวันนี้เรามาร่วมเช็คดวงกันนะฮะท่านผู้ชมครับ
ส่งเรื่องราวมูเรื่องราวเด็ด

ครับผมเอาละครับเรื่องราวที่นำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณ

พบกันใหม่นะครับกับผมมูตัวพ่อคุณมดดำมูตัวแม่
และอาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพในรายการมูไนท์

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น

สวัสดีฮะ
โปรดติดตามตอนต่อไป